เรื่องนี้นะครับถ้าท่านเคยมีประสบการณ์กับคนใกล้ชิด
ไปพบเจอมาได้ยินมาหรือกับตัวเองด้วยก็ยิ่งดี
ลองบอกเราหน่อยนะครับทางไลน์ของเราก็ได้นะครับ
ว่าตายแล้วฟื้นเนี่ยท่านเคยเจอไหมท่านเชื่อว่ามีจริงไหม
หลักวิทยาศาสตร์ก็คิดได้ ในหลักอีกมุมหนึ่งของความเชื่อก็คิดได้
มีอยู่คนหนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับท่านผู้ชมครับเป็นชายวัยหกสิบสองปีนะฮะ
เขาวูบหมดสติไปตั้งแต่เมื่อสามวันก่อนนะครับ
แล้วก็ญาติพาส่งโรงพยาบาล ญาติพาส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าโอ้โหนี่สมองตายแล้ว
สมองตายแล้วพากลับบ้านเถอะนะฮะทำใจเถอะ
ระหว่างทางที่พากลับบ้านปรากฏว่า หยุดหายใจไปหยุดหายใจไป
ญาตินี่โทรบอกกันเลยนะครับบอกว่า
อ้าว จองสาราวัดเลยนิมนต์พระเลย ก็คงต้องทำศพกันแล้วล่ะ
อยู่ดีครับเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ระหว่างที่พระกำลังจะสวดศพ คุณลุงคนนี้ก็สะดุ้งเฮือก
แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแต่ไม่ได้ถึงขั้นฟื้นขึ้นมาลุกนั่งพูดคุยนะครับ
อาการก็ยังคงอยู่ในลักษณะของการที่สมองไม่ทำงานอยู่นั่นแหละ
แต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเช่นกันนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่า
นายจรูนไกรนาราอายุหกสิบสองปีเป็นอาสาสมัครตำรวจนะครับ
ญาติเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาวูบแล้วก็เป็นลมไป
พาส่งโรงพยาบาลทุ่งใหญ่แพทย์ก็พบว่าเส้นเลือดในสมองแตก
ก็เลยส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ แพทย์ก็ตรวจอาการเรียบร้อยแล้ว
ก็บอกกับญาติว่าคงช่วยชีวิตไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าสมองไม่ทำงานแล้ว
ย่าตัดสินใจกันตกลงกันว่าจะยังไงย่าก็ตกลงว่าเอากลับบ้าน
แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับนิมนต์พระมาแล้วกำลังจะรดน้ำศพ
อยู่ดีก็เฮือกขึ้นมาหายใจขึ้นมาขยับร่างกายนิดหน่อย
ก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มูลนิธิให้มารับกลับมาโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
ตรวจสอบแล้วก็บอกว่า ก็เกิดจากยากระตุ้นที่ฉีดเข้าไปในร่างกาย
ก่อนให้พากลับบ้านระหว่างทางที่พากลับบ้านก็หมดสติไป
ไม่หายใจแต่สงสัยตอนกำลังจะสวดเนี่ยยามันทำงาน
ก็เลยเฮือกขึ้นมา ก็เลยเฮือกขึ้นมาแต่ว่าอาการยังเหมือนเดิมก็คือ
สมองยังไม่ทำงานตอนนี้แพทย์ก็ให้ออกซิเจนไว้
ใช่ค่ะแล้วก็ให้อาหารทางสายยางทางญาติบอกว่าถ้าฟื้นขึ้นมาแล้วสามารถเป็นปกติได้เนี่ย
เดี๋ยวจะบวชเลย เดี๋ยวรอดูนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อนะครับ